เหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมกระบะคันนี้เนี่ยเพิ่งออกตัวจากไฟแดงมา
แล้วข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์อยู่จู่มีมอเตอร์ไซค์ของน้องนักเรียนหญิงที่มากันสองคน
โอ้โหหักเข้าขวาจะยูเทิร์นแบบกระทันหันกระบะพุ่งชนจนน้องทั้งสองคนกระเด็นลอยเลยค่ะ ครับ
นี่ค่ะ จังหวะนี้นะ คุณผู้ชมดูนะคะ เห็นไหมคะ มีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้า นี่กระบะออกมาจากไฟแดงแล้ว ข้ามแยกมาแล้วอาจจะ โอ้โห ค่ะ โอ้ จังหวะนี้แหละคุณ คือน้องทั้งสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าเลนขวากระทันหันนะ ฮะ อยู่ๆหักเข้าขวาเลยและสุดท้ายถูกชนกระเด็นคุณ ดูอีกทีนะครับเพราะว่าน้องที่ถูกชนกระเด็นน้องที่เป็นคนขี่เนี่ยยังพอจะลุกไหวแต่ ใช่ ค่ะ ใช่ เออ

การไปรษณีย์นะคะ แล้วเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย น้องทั้งสองคนที่ได้รับบาดเจ็บนอนร้องอยู่บนถนน เจ้าหน้าที่พลเมืองดีต้องนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ ส่วนรถกระบะที่ชนเนี่ยนะคะ นายชัยยศคงควรอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเนี่ยเป็นคนขับ บอกว่าผมอะกำลังจะขับรถกลับที่พัก ออกตัวมาจากไฟแดครับ งผมขับมาตามปกติเลยนะ แต่พอมาถึงตรง